เอาละครับไปดูเหตุการณ์นี้ฮะที่บุรีรำคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
พี่วิชิตที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นเนี่ยนะ
เขาเป็นหุ้นส่วนบริษัทอสังหาริมทรัพย์
ถูกฟ้อง เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเป็นหนี้เขา
ไปดูหน่อยนะฮะว่าเขามีอาชีพอะไรอยู่ที่บุรีรำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่วิชิตมนปรานีตอายุ สี่สิบสาม ปี
พี่เขาเป็นชาวแคนดงจังหวัดบุรีรำ
มีอาชีพรับจ้างกรีดยางครับตัดอ้อย
มีรายได้วันละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง
และยังเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน
แต่จู่มีหมายสารจากศาลล้มละลายกลางส่งมาถึงบ้านเลยครับ
ระบุว่า กรมสรรพากรเป็นโจทก์ฟ้อง
พี่วิชิตในฐานะเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทภูเก็ตมอนติคาโลจำกัด

ซึ่งบริษัทซื้อขาย ที่ดินเช่าซื้อขายฝากที่ดิน
นะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ มีทุนจดทะเบียนถึงสองร้อยล้านบาท

สารมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ก๊อฟจำเลยไว้เด็ดขาด

เนื่องจากบริษัทมีหนี้ค้างชำระตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า
รวมกว่า เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ

พี่วิชิตอยู่กับเมียครับนี่ดูสภาพบ้านพี่วิชิตฮะ
ตอนแรกเห็นพี่โปรยยอดเงินมามันต้องเป็นคฤหาสน์ใหญ่โตนะ
อยู่กับเมียกับลูกบ้านปูนชั้นเดียวหลังเล็กฐานะค่อนข้างยากจน
เมียเนี่ยถ้ามีเพลิงเล็กขายของอยู่หน้าบ้าน
ด้วยฐานะความเป็นอยู่ดังกล่าวทำให้เพื่อนบ้านบอกเป็นไปไม่ได้หรอก
วิชิตจะไปเป็นหุ้นส่วนบริษัทใหญ่โตขนาดนั้นเป็นหนี้เกือบร้อยล้าน
ถูกสวมบัตรประชาชนหรือเปล่า
ถูกเอาเอกสารไปใช้หรือเปล่าฟังทางนี้ฮะ
พอตรวจสอบเอกสารที่ส่งมาให้ก็พบพิรุษครับ
เพราะว่าเลขสิบสามหลักในเอกสาร
ไม่ตรงกับเลขสิบสามหลักในบัตรประจำตัวของพี่วิชิต
แล้วส่งมาถึงเขาได้ยังไง
ทั้งที่ยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าตอนนี้นายวิชิตก็เป็นคน
ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน

คือช่วยกรณีโควิดนะ
ซึ่งหากถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายจริง
ก็จะทำธุรกรรมทางการเงินใดไม่ได้เลย
เชื่อว่าน่าจะมีการออกหมายผิดพลาดแล้วล่ะหรือว่าผิดตัวมากกว่า
ขณะที่นายคำพาทองดียิ่งท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า

เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เกิดความกระจ่าง
แต่ยืนยันว่านายวิชิตเป็นลูกบ้านมาเกือบยี่สิบปี
ไม่ได้ไปเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทอะไรหรอก
หรือว่ามีหนี้สินตามที่ถูกฟ้องอย่างแน่นอน
แล้วก็เกรงว่านายวิชิตจะตกเป็นแพ้เสียมากกว่า
พี่วิชิตก็วิงวอนเหมือนกันให้ผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ด้วย

ต้องหยิบยืมเงินญาติพี่น้องเป็นค่ารถ
ติดต่อสอบถามหน่วยงานต่างในตัวจังหวัด
แต่กลับบอกให้ไปติดต่อสารล้มละลายกลางที่กรุงเทพนะครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะฮะ

และหากเกิดจากความผิดพลาดของหน่วยงานทางรัฐ
จะทำให้ตนแล้วก็ครอบครัวเดือดร้อน

ลองดูหน่อยนะครับว่าหน่วยงานไหนจะช่วยเขาได้
แนะนำพี่วิชิตไปศูนย์ดำรงธรรมก่อนเลย
เป็นตัวกลางบางทีอาจจะต้องไปไม่ถึงศาลล้มละลายกลาง

เพราะว่าอย่างนี้เขาต้องเสียสตุ้งสตางค์ไปนะครับ